คือเมื่อวานที่เราเห็นมาแถลงจัดตั้งรัฐบาลของประชาชนกันทั้ง แปด พรรคเนี่ยนะ
เออเราจะได้ยินชื่อสองพรรคที่ถือว่าเป็นสองพรรคที่เราอาจจะแบบไม่ได้คุ้นกันมากนัก
แต่ว่าหลังจากนี้เราจะได้ยินบ่อยขึ้นคือพักพลังสังคมใหม่พักหนึ่ง
กับอีกพักหนึ่งก็คือพักเพื่อไทยรวมพลังนั่นเองค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยค่ะพาคุณผู้ชมไปดูพักนี้หน่อย
กับพักเพื่อไทยรวมพลังพักนี้เนี่ยนะคะหัวหน้าพักอายุน้อยที่สุดเลย
นี่อยู่นี่คนนี้ค่ะ คุณกังฟูวัศวัตรพวงพรศรีอายุ ยี่สิบเก้า ครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะรู้ว่าทำไมผมถึงขำข่าวนี้ก่อน
คือเรื่องนี้เนี่ยนะคะ เมื่อวานเนี้ยเราก็จะเห็นว่าคุณกังฟูเนี่ย
ไปนั่งโต๊ะร่วมกับอีกเจ็ดพรรคการเมืองนะแถลงจุดยืนในการจัดตั้งรัฐบาล
ในฐานะพรรคน้องใหม่ ได้รับเชิญมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย
คุณกังฟูก็บอกค่ะบอกว่าอุ๊ยตกใจเหมือนกันนะ
ทางก้าวไกลโทรมาเชิญร่วมรัฐบาล
ตอนแรกไม่ได้รับอะคือมีเบอร์โทรมาแต่ไม่ได้รับแล้ว
ก้าวไกลเนี่ยโทรมาอีกหลายรอบรับหรือยังอะรับหรือยัง ยัง เออบอกคุณรับสายหน่อย นั่นคือพิธาลิ้มเจริญรัตน์เออ เออ ฮะอ๋อจริงๆคนโทรเป็นเลขาใช่ไหมคุณ ชัยธวัฒน์ใช่ไหมเออใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกไงว่าโทรมาหลายรอบแต่ ก็ไม่รับใช่ไหม ฮะ
หลังจากนั้นก็แบบเฮ้ยเบอร์นี้โทรมาหลายรอบจัง
คุณกังฟูก็เลยตัดสินใจลองโทรกลับไปแล้วก็แบบ
ไอ้ที่โทรมาหลายรอบนี่เลขาก้าวไกลเลยเหรอ
นี่โทรมาติดต่อให้ไปร่วมรัฐบาลเลยเหรอ?
แล้วก็ถามหลาย ๆ คนว่าแบบใช่เปล่าเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเลขา คนนี้ อืม
ทีนี้พอพอถามไปถามมาเนี่ย คุณกังฟูก็แบบอ๋อเออเข้าใจแล้ว
แหมไม่ได้รับสายมาตั้งหลายสาย และที่ผ่านมาเนี่ยคนก็ให้กำลังใจคุณกังฟูเยอะไง
เยอะแล้วโทรมาแล้วบางทีคุยนานคุยนานด้วยก็เลยแบบโอ้ย
พอมีสายเข้ามาเยอะบางสายก็อาจจะไม่ได้รับบ้าง
แล้วประกอบกับพอไม่ได้เมมเบอร์ไม่ได้อะไรไม่รู้เบอร์เลยแบบไม่ชัวร์
ใช่จริงหรือเปล่าซึ่งเอาจริงนะคุณกังฟูเนี่ย
หัวหน้าพักบอกค่ะบอกว่าการได้รับเชิญครั้งนี้ถือว่าเป็นเกียรติสูงสุดเลย
แล้วพักของผมเนี่ยมีว่าที่สอสอสองคนใช่ไหม
ก็บอกเอาตรงคือชนะมาตอนลงพื้นที่ที่อุบลชนะสองเขตใช่ไหม
ก็บอกว่าอยากที่จะเอาสองเสียงของชาวอุบลมาสนับสนุนคุณพิธา
นี่แหละค่ะก็มันก็จะมีนโยบายที่เกี่ยวกับท้องถิ่นด้วย